ส่วนอีกหนึ่งที่นะครับที่อยากจะลองพาคุณผู้ชมไปดู
ที่อำเภออำเภอหนึ่งในจังหวัดสุรินท
เขาจัดงานแสงสีเสียงยิ่งใหญ่ตระกาลตา
แต่ก่อนที่จะไปดูแสงสีเสียงนั้นมันจัดในช่วงกลางคืน
ช่วงกลางวันโอ้โหเขามีงานกิจกรรมแบบว่าสนุกสนาน
ลีลาแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาจัดงานแข่งส้มตำลีลา
มาอีกแล้วลาเป็นยังไงลีลาจะเด็ดเท่าน้องใบตองไหม
ไปดูกันหน่อยครับ
ครกไม่แตกสากไม่พังไม่ยอมกลับ
แต่ว่าสากน่าจะไม่พังเพราะว่าเมื่อกี้เห็นสากใหญ่มาก

เห็นไปเมื่อสักครู่เป็นการแข่งขันส้มตำลีลา
เป็นกิจกรรมเพื่อสร้างเสริมสุขภาพ

ไปในตัวด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะก็เป็นการแข่งขันตำส้มตำแบบนี้
แล้วก็มีการตำข้าวลีลาและกองเชียร์ก็เชียร์กันอย่างเต็มที่
คือมันมีหลายกิจกรรมมากมายในงานนี้นะครับก็คือ
งานแสงสีเสียงตำนานเมืองสนมและงานกาชาติอำเภอสนมครั้งที่หนึ่ง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาจัดกันที่บริเวณหน้าสนามที่ว่าการอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ ค่ะ
โอ้โหบอกเลยนะที่อำเภอแห่งนี้เขามีตำนานที่กล่าวขวัญกันมานานแล้ว
มีเรื่องราวให้ได้พูดถึงเยอะแยะมากมายส่วนกิจกรรมที่เขาทำเนี่ย
เพื่อเป็นการสร้างความสนุกให้กับคนในชุมชนแล้วก็ให้บรรดาพี่ ทุกคนที่มาในงานนี้นะครับ
ได้ร่วมสนุกกันคือมันสร้างความสามัคคีแล้วก็มีการเต้นลีลาต่างนะครับ
เป็นการเต้นในแบบพื้นบ้านเขาก็มีเหมือนกันแล้วก็ที่นี่นะครับเขายังมีกิจกรรมอื่นอย่างเช่น
เดินแบบผ้าไหมมีการนำผ้าพื้นเมืองแล้วก็ผ้าย้อมย้อนยุคมาให้ประชาชนที่นั่นเขาได้ติดตามรับชมกันอีกด้วยนะครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยคือกิจกรรมในช่วงของกลางวัน กลางคืน ยาวๆไปยาวๆไป
เพราะว่าช่วงกลางคืนก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับเขาจัดการแสดงสุดยิ่งใหญ่อลังการ
ให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมงานได้ชมกันอย่างการแสดงแสงสีเสียงตำนานเมืองสนม
อย่างที่ผมบอกไปเมืองนี้เขามีตำนานอยู่นะครับก็นำเอาศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
การละเล่นพื้นบ้านขนบธรรมเนียมประเพณีรวมทั้งศิลปะการแสดงไร่รำพื้นบ้านต่าง
ออกมาแสดงประกอบแสงสีเสียงอย่างครบชุดและสมจริง
โหจัดใหญ่จัดเต็มมากนี่ค่ะมีขบวนแห่มาด้วย
มันสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากเลยน้องใบตอง
แม้ว่าปีนี้จะเป็นปีแรกแต่ก็ถือว่าเป็นปีที่สร้างความประทับใจให้กับชาวบ้านนักท่องเที่ยว
ที่เขามากันเยอะจริงงานบรรยากาศในช่วงกลางคืนนะ
ผมอยากให้ดูเป็นน้ำจิ้ม ให้ดูกันเอาไว้เผื่อปีหน้าเขาจัดมาใหม่คุณจะได้ไปเที่ยวกัน

โหคิดดูแล้วกันนางรำหลุดมาถึงตรงนี้เลยนี่ทะลุจอมาเลยเหรอ โอ้เนี่ยลำอะไรของคุณเนี่ยคุณลำมั่วปะเนี่ย โหสวยทะลุจอ ก็มั่วนิดหนึ่ง ก็เห็นนางรำเขาเห็นการแสดงแสงสีเสียงเขาเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ยิ่งใหญ่อลังการมีโอกาสมีเวลาก็อยากจะไปดูสักครั้ง
เพราะว่าปีนี้เขาจัดเป็นครั้งแรกยังยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้
ปีหน้ารับรองว่าจะต้องยิ่งใหญ่จัดใหญ่จัดเต็มมากขึ้นแน่นอน

ยังไงซะอำเภอสนม

อยากลองไปดูเหมือนกันว่าที่สุรินเนี่ยเขาจัดงานได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้ว
มีของดีของเด็ดอะไรยังไงบ้าง
มีโอกาสจะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะ